ช่วงนี้เรามีภาพเรื่องของอุบัติเหตุมาฝากคุณผู้ชม จริง ๆ แล้วจะเหมือนเป็นอุบัติเหตุธรรมดา เป็นคลิปของคนขับรถปาดกันไปปาดกันมา แต่มีคันหนึ่งเขาไม่ยอมเขาปาดกลับ แล้วไปจอดเพื่อหวังจะให้ชน แล้วมันก็กลายเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นบานปลายไปชนคันอื่น แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นมันพีคไปกว่านั้น ปาดเสร็จปุ๊บเขาขึ้นไปบนหลังคารถซึ่งเป็นรถหรูป้ายแดง อ่าไปนั่งสูบบุหรี่รอประกันโชว์ว่านี่ ของตัวเอง
แดงครับขับมาอยู่นะฮะแล้วก็ขับปาดกันไปปาดกันมาแบบนี้จนรถนิสันสีเทาเนี่ยนะ
ไป เบี่ยงไปชนกับรถตู้แล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับเหตุการณ์
เกิดขึ้นบนถนนพระหลโยธินบริเวณหน้าตลาดสี่มุมเมืองนะช่วงประมาณ
สักห้าโมงเย็นของเมื่อวานนะฮะก็มีรถเสียหายไปสามคันก็เป็นรถเก๋งที่ปาดกันไปมาแล้วก็มีรถตู้โดยสารตำรวจโรงพักคูคตก็ไปตรวจสอบแล้วก็เคลื่อนย้ายทั้งหมดออกไปเพื่อไม่ให้รถติดเพราะว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วยนะครับ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะมันแย่ไปกว่านั้นคือก็มีคนไปเจอแล้วก็ไปโพสต์ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นคลิปต่อมาเห็นไหมฮะ
รถรอประกันไปเคลมค่าเสียหายเป็นการโชว์ฮะโชว์ให้คู่กรณีคือคนขับ
นิสันได้ได้รู้ว่าฉันเนี่ยแน่ขนาดไหน ขับปาดแล้ว
แล้วก็นั่งรอประกันอยู่แบบนี้เลยครับอยู่บนรถหลังคาป้ายแดงเขานี่แหละ
นะฮะแล้วก็ให้ผู้โดยสารของรถตู้เห็นด้วย
ว่าเขาไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย
แม้ว่าทำให้รถสองคันนั้นเขาไปชนกันเกือบจะมีคนเจ็บคนตายเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาก็ตาม
แต่ว่าเขานั่งโชว์แบบนี้ครับ คนเราเดี๋ยวนี้มีการแสดงออกแปลกเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าได้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้คือไปขับปาดเขา
เบรกต้องการให้เขาชนแล้วก็ไปนั่งโชว์สูบบุหรี่อยู่หลังคารถ
เพื่อรอประกันพร้อมจะเยียวยาหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูกระแสสังคมว่าจะโชว์หรือจะอะไรกันแน่ รอดูกันต่อไปนะครับ